แต่เราวางใจไม่ได้กับเรื่องของโควิดสิบเก้า
ตัวเลขวันนี้ยังคงเพิ่มมาหนึ่งร้อยยี่สิบราย
ดังนั้นครับทางกรุงเทพมหานครก็เลยมีการออกมาตรการเพิ่มเติม
ร้านค้าทุกจุดไม่ว่าจะเป็นร้านสะดวกซื้อ

ต้องปิดตั้งแต่เที่ยงคืนนี้เป็นต้นไป
มีผลตั้งแต่เที่ยงคืนนี้เป็นต้นไปถึงตีห้าเลย
เป็นการระงับยับยั้งแล้วก็สกัดไม่ให้คนออกจากบ้าน
จะเอาให้อยู่กับเรื่องของโควิดสิบเก้า
คือปิดเที่ยงคืนถึงตีห้า หลายคนก็บอกว่าเอ๊ะตอนนั้นเขาไม่นอนกันเหรอ ถูกต้อง
แต่บางคนยังออกมาไงอย่างน้อยเนี่ยก็เอาปิดช่วงนี้ไปก่อน
ถ้าเอาไม่อยู่จริงยังมีจำนวนเพิ่มขึ้น
ผมว่ามันจะมีการขยายขยายให้มันอาจจะเป็นกลางวันด้วย
เพื่อให้คนนั้นอยู่บ้านให้มากที่สุดแล้วก็เอาให้อยู่กับเรื่องของโควิด๑๙
อันนี้เป็นมาตรการที่ออกมาล่าสุดในการขอความร่วมมือ
พี่น้องประชาชนชาวกรุงเทพมหานคร
พลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองผู้ว่ากรุงเทพ
ระบุว่าที่ประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อของกรุงเทพมีมติให้ขอความร่วมมือ
ยังเป็นการขอความร่วมมือนะไม่ได้มีการบังคับ

ไปจนถึงตีห้ามีผลทันทีตั้งแต่คืนนี้เป็นต้นไป
หลังจากนี้กรุงเทพมหานครจะร่วมกับกองบัญชาการตำรวจนครบาล
เขาจะออกไปตั้งด่านกวดขันเลย
เป็นการระงับยับยั้งการแพร่ระบาดของโควิดสิบเก้า
แล้วก็เป็นการอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนชาวกรุงเทพ
แล้วก็มีผลพวงไปยังร้านซ่อมโทรศัพท์มือถือ
ทั้งที่อยู่ในห้างและนอกห้างปิดเลยนะครับ
จนกว่าโควิดสิบเก้าจะคลี่คลาย
รวมทั้งสวนสาธารณะทุกแห่งในกรุงเทพให้ปิดด้วย
จนถึงสิ้นเดือนเมษายนนี้
แต่ว่าร้านทุกร้านต้องเที่ยงคืนต้องหยุดหมดร้านอะไรก็แล้วแต่

รถเข็นรถอาหารข้างทางหยุดหมด

ก็เราไม่ต้องเคอร์ฟิลล์หรอกเขาก็ไม่รู้จะออกมาไหมออก
จะออกมาทำไมยกเว้นจะไปโรงพยาบาลเจ็บ
ไข้ได้ป่วยไปหาหมอเท่านั้นเอง
อย่างอื่นก็ไม่ต้องออกมาแล้ว
ชัดเจนนะฮะยังไม่ได้ใช้คำว่าประกาศเคอร์ฟิลล์

แต่ว่าต้องให้ปิดเที่ยงคืนถึงตีห้าต้องปิดไปก่อน
ด้านในแพทย์ทวีสินวิศนุโยธินโคศกสบค.
แถลงสถานการณ์ผู้ป่วยโควิดสิบเก้าวันนี้
พบผู้ป่วยเพิ่ม หนึ่งร้อยยี่สิบ ราย
ก็ยังคงเป็นกลุ่มเดิมนะฮะเป็นกลุ่มที่ไปสัมผัสผู้ป่วยรายเดิม
ไปในจุดที่มีการแพร่ระบาดเนี่ยกลุ่มนี้ห้าสิบเอ็ดรายสนามมวยเพิ่มมาหนึ่งรายตอนนี้ครับแล้วก็สถานบันเทิงโอ้โหวันนี้เพิ่มเยอะสิบเอ็ดรายครับ
แล้วก็กลุ่มที่ไปสัมผัสกับผู้ป่วย สามสิบแปด รายรวมทั้งคนที่ไปร่วมพิธีทางศาสนาอีกหนึ่งราย แล้วก็มีกลุ่มผู้ป่วยรายใหม่ สามสิบเก้า ราย
ทางกลับมาจากต่างประเทศ ยี่สิบสี่ ราย อาชีพเสี่ยงไปสัมผัสกับต่างชาติ สิบสี่ ราย และบุคลากรทางการแพทย์เพิ่มมาอีกหนึ่งราย
กลุ่มที่ติดเชื้อและอยู่ระหว่างการสอบส่วนโรคสามสิบราย
เพราะว่าต้องรอว่าคุณรับเชื้อจากที่ไหน
แล้วก็ผู้ป่วยที่รักษาหายวันนี้ก็มีข่าวดีเจ็ดสิบสี่รายกลับบ้านไปแล้ว
แต่มันก็มีข่าวร้ายเพราะมีผู้เสียชีวิตเพิ่มสองศพ
รวมเป็นตอนนี้สิบสองศพในประเทศไทย
ที่เพิ่มมาสองศพเนี่ยรายแรกเป็นชายอายุเจ็ดสิบเก้าปีอยู่ในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้

รายที่สองอายุห้าสิบแปดปีเป็นนักธุรกิจที่เดินทางกลับมาจากอังกฤษ
ทั้งสองคนเสียชีวิตเมื่อวานนี้
สะสมทั้งหมดผู้ป่วยที่ยืนยันแล้วเนี่ย หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ราย กลับบ้านทั้งหมดนะฮะ สี่ร้อยสิบหก ราย
รักษาตัวที่โรงพยาบาล หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบสาม ราย อาการหนัก ยี่สิบสาม ราย แล้วก็เสียชีวิตรวมสะสม สิบสอง ราย
แต่ว่าตอนนี้กราฟผู้ป่วยยังคงพุ่งทะยานไม่หยุด
ถือว่าไม่น่าพอใจเลยโดยเฉพาะในพื้นที่ของกรุงเทพมหานครและนนทบุรี
นนทบุรีเพิ่งประกาศเคอร์ฟิลล์ไปเมื่อวานนะครับเพราะว่าอะไร
ตัวเลขของคนป่วยยังคงเพิ่มสูงขึ้นไม่หยุด
จำนวนผู้ป่วยในกรุงเทพมีถึงแปดร้อยห้าสิบราย
ดังนั้นเนี่ยคนที่ออกนอกบ้านอยู่มีความเสี่ยงจะรับเชื้อรับเชื้อนี้ทั้งสิ้นเลยนะฮะ
เนื่องจากว่าผู้ป่วยหนึ่งคนจะมีการไปสัมผัสบุคคลใกล้ชิดอย่างน้อยสามคน
ทำให้ตัวเลขการแพร่เชื้อนั้นเพิ่มสูงขึ้นในทุกวัน
ดังนั้นตามที่เขาขอความร่วมมืออยู่บ้านก่อน
เพราะคุณจะรับเชื้อจากที่ไหนก็ได้แล้วตอนนี้ ใช่ค่ะ
ทีนี้ผู้เสียชีวิตทั้งสองรายที่เพิ่มมาเนี่ยนะคะ
เมื่อวันนี้เนี่ยมีข่าวส่งต่อกันมา

สำหรับผู้เสียชีวิตสองศพที่เพิ่มขึ้นมาว่า
ลักษณะอาการแล้วก็สถานที่ที่เขาไปเนี่ย

ในการแถลงข่าวของนายแพทย์ทวีสินวิศนุโยธิน
โฆษกศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า

ก็อย่างที่คุณทัศนัยอ่านไปแล้วเมื่อกี้นี่แหละ
ว่าเรามีผู้เสียชีวิตเพิ่มสองศพนะคะ
ซึ่งรายที่สิบเอ็ดค่ะ
เป็นชายชาวจังหวัดยาลาอายุเจ็ดสิบเก้าปี

เป็นไตวายเรื้อรังแล้วก็เบาหวาน
เขาเดินทางไปร่วมงานแต่งงานที่มาเลเซียในวันที่ เจ็ด มีนาคมค่ะ
เริ่มแสดงอาการป่วย ยี่สิบเอ็ด มีนาคม
โดยลักษณะอาการคืออ่อนเพลีย

ก็เลยเข้ารับการรักษาเป็นผู้ป่วยนอกที่โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชยหา
วันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมกลับมารักษาที่โรงพยาบาลแห่งเดิมอีกครั้ง
เพราะว่าไข้สูง สามสิบเก้าจุดหนึ่ง องศาเซลเซียส
แล้วก็มีอาการอื่นร่วมด้วยคือปวดกล้ามเนื้อปอดอักเสบ
ก็มีการส่งตัวต่อไปที่โรงพยาบาลประจำจังหวัด
สุดท้าย ยี่สิบแปด มีนาคมตรวจพบว่าเป็นโควิด สิบเก้า
และเสียชีวิตเมื่อวานนี้ สามสิบเอ็ด มีนาคม
นะคะ สำหรับอีกหนึ่งรายคือผู้เสียชีวิตรายที่ สิบสอง
จากการตรวจสอบเป็นนักธุรกิจอายุ ห้าสิบแปด ปี
เริ่มมีอาการป่วย สิบสอง มีนาคมที่ผ่านมาด้วยอาการไข้

เขามีประวัติเพิ่งเดินทางกลับจากอังกฤษถึงไทยเนี่ยสิบสี่มีนาคมนะคะ
วันที่ สิบห้า มีนาคมเข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลเอกชน

แล้วเขาก็เสียชีวิตในวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมเมื่อวานนี้เช่นเดียวกัน
ซึ่งบริษัทเครือเจริญโภคภัณฑ์ก็ได้มีการออกหนังสือชี้แจงค่ะ
ว่าผู้เสียชีวิตรายที่สิบสองเป็นที่ปรึกษาด้านการเงินของบริษัท
ไปเจรจาดีลธุรกิจที่อังกฤษเมื่อสี่สัปดาห์ที่ผ่านมา
แต่ว่าไม่ได้เดินทางกลับมาพร้อมกับคณะ

คุณผู้ชมครับจำได้ใช่ไหมว่าวันที่สามสิบมีนาคมที่ผ่านมา
มีผู้ชายคนหนึ่งเสียชีวิตบนรถไฟ
แล้วคนก็กำลังติดตามหาอยู่ว่าเขาเสียชีวิตเพราะว่าเป็นโรคประจำตัว

เพราะถ้าเป็นโควิดสิบเก้าเรื่องใหญ่
แล้วมันก็ใหญ่จริงผลปรากฏว่าเขาเสียชีวิตเพราะโควิด๑๙

ทั้งเจ้าที่รถไฟคนขายตั๋วคนปูเตียง
คนที่ใกล้ชิดทั้งหมดไปสัมผัสเขา

เพราะเสี่ยงกับการติดโควิดสิบเก้าเช่นเดียวกันนะครับ
เหตุการณ์นี้เป็นผู้ชายอายุห้าสิบเจ็ดปี
เสียชีวิตบนรถไฟขบวนที่สามสิบเจ็ดกรุงเทพสุไงโกลก

สุดท้ายตอนนั้นยังไม่ทราบว่าเสียชีวิตจากสาเหตุใด
ก็มีการนำศพลงมาที่สถานีรถไฟทัพสแก่ที่ประจวบ

ว่าเป็นโรคประจำตัวหรือโควิดสิบเก้า
วันนี้นายถากูลอินทรชมเป็นผู้มนวยการฝ่ายปฏิบัติการ
ของการเดินรถการรถไฟแห่งประเทศไทย
ก็บอกว่าจากการชนสูตรเบื้องต้น
สันนิษฐานว่าเขามีโรคประจำตัวคือเบาหวาน
ขณะเดียวกันพบข้อมูลอย่างไม่เป็นทางการว่า
ผู้เสียชีวิตคนนี้มีเชื้อโควิด๑๙
แต่ต้องรอผลการยืนยันอีกครั้งหนึ่งจากอีกหนึ่งแล็บ

แต่เบื้องต้นการรถไฟสั่งการให้กักตัวสิบสี่วัน
และรอการคัดกรองสำหรับเจ้าหน้าที่ที่ไปสัมผัสกับเขา
คนบนรถไฟ พนักงานบนรถนอนพนักงานขายตั๋วที่บางซื่อ

รวมทั้งสั่งการให้นำรถขบวนนี้เข้าไปกักตัวสองวัน
เพื่อฆ่าเชื้อและอบฆ่าเชื้อใหม่ทั้งหมด
รวมทั้งอุปกรณ์เครื่องนอนต่างหมอนผ้าห่มผ้าปูเตียง
อุปกรณ์ที่ไปสัมผัสกับผู้ป่วยคนนี้ต้องฆ่าเชื้อทั้งหมดเลย
ตอนนี้เรายังไม่ทราบว่าผู้ป่วยคนนี้ไปสัมผัสใครบ้างบนรถไฟขบวนนั้น

สำหรับผู้เสียชีวิตตรวจสอบว่าเดินทางมาจากปากีสถาน
แต่เขามีใบรับรองแพทย์จากโรงพยาบาลแห่งหนึ่งที่ปากีสถาน
ก็เลยสามารถเดินทางมาได้ด้วยรถไฟในวันที่ สามสิบ มีนาคมที่ผ่านมานั่นเอง ค่ะ
อีกหนึ่งเรื่องที่ใหญ่ไม่แพ้กันเลยนะคะสำหรับกรณีที่มีกระแสข่าวออกมาว่า
ผู้บัญชาการเรือนจำจังหวัดนครนายกติดโควิด สิบเก้า
ซึ่งอันนี้ไม่ใช่กระแสข่าวลือด้วยเป็นข่าวจริงคราวนี้ต้องตรวจเรือนจำกันยกใหญ่เลยนะคะ
นักโทษที่อยู่ข้างในไปติดมาจากใครอย่างไรแบบไหนค่ะ
ซึ่งเจ้าหน้าที่สาธารณสุขเองก็มีการลงพื้นที่คัดกรองเจ้าหน้าที่แล้วก็ผู้ต้องขังนะคะ
ตอนนี้เนี่ยมีการสั่งกักตัวผู้คุมขังไปแล้วสิบแปดคนด้วยกันนะคะ
เพื่อความปลอดภัยแล้วก็ต้องรอดูอาการ
เมื่อวานนี้พันตำรวจเอกนรัฐเสวตนันอธิบดีกรมราชทัณฑ์เปิดเผยบอกว่า
นายแพทย์บุญมีวิบูลจักรผู้บัญชาการเรือนจำจังหวัดนครนายกล้มป่วยด้วยโรคปอดอักเสบ
แพทย์บุญมีเนี่ยลาพักผ่อนประจำปีแล้วก็ไม่ได้เข้าเรือนจำตั้งแต่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมนะคะ
ต่อมาก็มีการเคลื่อนย้ายนายแพทย์บุญมีไปทำการรักษาตัวที่โรงพยาบาลในกรุงเทพ
มีเจ้าหน้าที่จากกรมควบคุมโรคดูแลอย่างใกล้ชิด
ญาติญาติผู้ต้องขังภายในเรือนจำ
เดินทางมานั่งรอหน้าเรือนจำเพื่อติดต่อเข้าเยี่ยม
ก็บอกว่าเป็นห่วงเลยทีนี้
ไม่ได้เข้าไปในเรือนจำตั้งแต่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม

เพราะไม่รู้ว่าลูกหลานข้างในเป็นยังไงบ้างค่ะ

นายนัทพงศิริชนะผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายก
ก็ลงพื้นที่สั่งการให้ผู้กำกับการสพเมืองนครนายก
นำชุดปฏิบัติการพิเศษสิบนาย

ป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์เหมือนที่บุรีรำที่มีการเกาะจราจนกันขึ้น
นอกจากนี้ยังสั่งการให้ผู้คุมเรือนจำทั้ง สิบแปด คน
ไปที่ศูนย์เฝ้าระวังเพื่อกักตัว สิบสี่ วันด้วย
เพราะว่ามีความเกี่ยวข้องใกล้ชิดกับผู้บัญชาการเรือนจำ

ผู้คุมทั้งสิบแปดคนเนี่ยนะคะก็จะเป็นเจ้าหน้าที่หน้าห้องผบเรือนจำ
คนขับรถแล้วก็พ่อบ้านของผบเรือนจำค่ะ
นายแพทย์วิรกิจหานปริพันธ์รองอธิบดีกรมราชธรรม

เพื่อจะสร้างขวัญกำลังใจและความมั่นใจให้กับผู้ต้องขังนะคะ
โดยบอกว่าเบื้องต้นยังไม่มีการยืนยันไทม์ไลน์
ของผู้บัญชาการเรือนจำจังหวัดนครนายก
ซึ่งก็ต้องรอสอบสวนอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งก่อน
แต่เท่าที่ทราบก็คือว่าในช่วงสองสัปดาห์ที่ผ่านมา
ผู้บัญชาการเรือนจำนครนายกไม่ได้เข้าไปในบริเวณห้องคุมขังเลยค่ะ ณเวลานี้ทางผู้บัญชาการเรือนจำเนี่ย ก็เท่าที่ทราบท่านก็ไม่ได้เข้าไปในเรือนจำก็คือท่านทำ
การทำความสะอาดเช็ดภายในเรือนจำนะคะ
เพราะว่าเขาบอกว่าการเช็ดเนี่ยมันดีกว่าแค่ฉีดพ่น
เพราะมันเข้าไปได้ทุกซอกทุกมุมมีการถูมีการเช็ดอะไรอย่างนี้

มีผู้ต้องขังทั้งหมด เก้าร้อยแปดสิบแปด คน เจ้าหน้าที่อีก
ซึ่งเจ้าหน้าที่ สิบแปด คนตอนนี้ก็ถูกกักตัวเรียบร้อยแล้วนะคะ
เดี๋ยวจะต้องมีการสอบสวนเพิ่มเติม
แล้วก็พูดคุยแล้วก็ตรวจสอบผู้ต้องขังในเรือนจำ
กรมควบคุมโรคอีกครั้งด้วย
หลังจากที่ก่อนหน้านี้นนทบุรีมีการประกาศ

ก่อนคุณผู้ชมก็มีผู้ติดโควิดสิบเก้า
แล้วก็เสียชีวิตรายแรกแล้วเหมือนกันนะครับ
ก็คือนายแวยานีแววดราแมร์นะฮะ
อายุเจ็ดสิบเจ็ดปีซึ่งเป็นชาวอำเภอยะมรังครับ
หลังจากที่ผู้ตายนั้นติดเชื้อมาจากลูกชาย
ก็คือนายแวเลาะแวร์ดราแมร์
ที่กลับจากการไปร่วมกิจกรรมทางศาสนาที่มาเลเซีย
โดยผู้ตายเริ่มมีอาการ ยี่สิบ มีนาคม
ด้วยโรคประจำตัวที่รุมร้าวมาก่อนอยู่แล้วล่ะ
ก็คือมีเบาหวานถุงลมโป่งพองปอดอักเสบเรื้อรัง
คุณผู้ชมจะสังเกตเห็นนะฮะว่าผู้เสียชีวิตเกือบทุกรายนะ
จะมีโรคประจำตัวอยู่แล้วเดิม
แล้วพอเป็นโควิดสิบเก้าเข้าไปอาการมันก็หนักขึ้นหนักขึ้นทำให้สุดเร็วมาก
และสุดท้ายเสียชีวิตตอนตีสี่ที่ผ่านมาครับ
การเสียชีวิตครั้งนี้ถือว่าเป็นการเสียชีวิตรายแรกของปัตตานีเลย
แล้วก็เป็นรายที่สี่ของจังหวัดชายแดนภาคใต้
ล่าสุดก็มีการสั่งให้ตรวจเชื้อครับ
รายซึ่งเป็นบุคคลใกล้ชิดแล้วก็กักตัว
ตอนนี้อยู่ระหว่างการรอผลอยู่ส่วนยอดผู้ป่วยสะสมของปัตตานี
ต้องขออภัยไม่ใช่รายแรกที่เจอวันนี้นะ

แต่ว่าปัตตานีมีผู้ติดเชื้อสะสมอยู่ สี่สิบสี่ รายด้วยกัน

ส่วนนครพนมหน่วยงานภาครัฐเอกชนตลอดจนประชาชนผู้ใจบุญครับ

เอาข้าวสารอาหารแห้งน้ำดื่มไปช่วยชาวบ้านนะ
ที่บ้านท่าดอกแก้วหมู่ห้าแล้วก็หมู่หก
หลังจากมีการประกาศปิดห้ามเข้าออกทั้งสองหมู่บ้านสิบสี่วัน
มาตรการนี้ต้องการที่จะควบคุมโรคและคัดกรองโรค
ให้คนในหมู่บ้านนี้เป็นมากกว่านี้
ชาวบ้านกว่า หนึ่งพันแปดร้อย คนก็ต้องอยู่แต่ในบ้านแล้วครับ

ก็ขอบคุณมาเพราะไม่สามารถออกไปไหนมาไหนได้
ทำงานไม่ได้ประกอบอาชีพนอกหมู่บ้านไม่ได้
ไม่มีรายได้ในการหล่อเลี้ยงครอบครัวก็ต้องมีคนไปบริจาคแบบนี้ ส่วนแม่ฮ่องสอนครับเมื่อคืนที่ผ่านมาผู้ว่าแม่ฮ่องสอนได้มีการออกประกาศมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ฉบับที่สามมีเนื้อหาใจความประกอบไปด้วย
ห้ามประชาชนเดินทางเข้าออกเขตพื้นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนตั้งแต่สี่ทุ่มจนถึงตีสี่
ยกเว้นเรื่องของการขนส่งสินค้ากรณีฉุกเฉินหรือว่าการทำประโยชน์เชิงการแพทย์
โดยผู้ที่ได้รับการยกเว้นจะต้องปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโรคตามที่ทางราชการกำหนดอย่างเคร่งครัด
ป้องกันการติดโควิด สิบเก้า ตั้งแต่สี่ทุ่มไปจนถึงตีสี่ห้ามออกจากบ้าน
ยกเว้นกรณีจำเป็นเร่งด่วน
ห้ามผู้ที่ไม่มีสัญชาติไทยเดินทางเข้าไปจังหวัดแม่ห้องศรในทุกกรณี
ผู้ที่มีสัญชาติไทยที่เดินทางมาจากกรุงเทพหรือต่างจังหวัด
ทั้งปริมณฑลและจังหวัดในพื้นที่เสี่ยง
ต้องรายงานตัวกับอสมหรือผู้นำหมู่บ้านในพื้นที่ทุกราย
เพื่อกักตัวสิบสี่วันก่อนจะให้เข้าไปยังพื้นที่ของจังหวัดแม่ห้องศรต่อไป
อันนี้ก็เป็นมาตรการเข้มข้นที่แต่ละจังหวัดนั้นเขาสามารถดำเนินการได้
ตามอำนาจที่มีของพรกรฉุกเฉินนะครับ